สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาสนุกสนานกันต่อในช่วงนี้นะครับ

ดูในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเราไงคุณชนะ
ตั้งเอาไว้แล้วก็มีคอมเมนต์จากคุณผู้ชมทางบ้านมา

คุณเอียดอายาเมืองบอกว่าอากาศกำลังดีค่ะ
ส้มบอกว่าไม่ร้อนมากแต่ว่าดูเหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้วแหละ
ส่วนพี่ย่านะบอกว่าสุราชสุราชฝนตก

หลายพื้นที่ในประเทศไทยก็ตอนนี้เรียกได้ว่าชุ่มฉ่ำนะ

เอาล่ะแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าอยู่บ้านแล้วดูเราแบบนี้เราก็มีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชม
ใครที่เป็นสายทุเรียน

วันนี้ห้ามพลาดค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่ไหนมีทุเรียนและมีทุเรียนอะไรบ้าง
เลิฟทุเรียนห้ามพลาดไปดูกันค่ะ
ไปกันเลยที่แรกทุเรียน
ไปที่สวนนำสุกอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
สวนทุเรียนโบราณของนายมานพอมรอรัชะ
ที่มีการสืบทอดสวนทุเรียนโบราณมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่
แล้วก็ได้มีการสืบสารเจตนารมณ์ของคุณพ่อ
ปลูกทุเรียนโบราณไว้หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ
โดยเฉพาะทุเรียนโบราณแบบนี้เจ็ดสายพันธุ์จำนวนสิบเจ็ดต้น
ได้แก่พันธุ์กำปั่นทองชมพูสีเม็ดในยายปราง
ก้านยาวัดศักดิ์ทองหยิบอีลิปอีกบ
ซึ่งแต่ละต้นอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป

นั่นน่ะสิ โอ้โหนี่คือวิธีการรับลูกทุเรียนใส่กระสอบ
มันจะได้แบบว่านะไม่ฟกช้ำดำเขียว
ถูกต้องค่ะทุเรียนจะได้มีคุณภาพด้วย
นายมานพก็เปิดเผยอีกด้วยว่าเดี๋ยวนี้มีกลุ่มผู้ที่นิยมกินทุเรียนโบราณ
ซึ่งเบื่อทุเรียนแบบตลาดแล้วเดินทางมาถึงสวน
เพื่อที่จะสั่งจองเพื่อที่จะมาลองชิมรสชาติทุเรียนโบราณเหล่านี้กันเยอะมากขึ้น
โดยเฉพาะพันธุ์ทุเรียนพันธุ์กำปั่นทอง
กำปั่นทองเนี่ยจะมีรสหวานน้อยหน่อยไม่ได้หวานแหลม
หวานน้อยมันนุ่มเนื้อเยอะที่สำคัญกลิ่นไม่ฉุน
ลูกนี่ขนาดใหญ่มากถึงสี่กิโลกรัมเลยนะ
ราคาปีนี้ขายอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบนะจ๊ะสำหรับกำปั่นทอง
ตกลูกหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทนั่นแหละ
ใครชอบใครอยากลองก็เอาไปลองดูกันได้
อยากจะสั่งอยากจะชิมทุเรียนโบราณติดต่อไปเลย
สวนนำสุกหมายเลขโทรศัพท์นี่เลยค่ะ
คุณพี่เขาบอกมาว่าสนใจเข้าไปสั่งกันได้คุณพี่มานพบอก
สบายแล้ว โทรไปเลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับ อืม จ้ะ
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่คอทุเรียนไม่ควรพลาดนะครับ
พาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรฮะมีที่นี่ร้านบ้านทุเรียน
โอ้โหชื่อนี้ก็บอกอีกแล้ว House of Durian บ้านทุเรียน
อยู่ที่ตลาดมกล้วยไข่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เขาจัดโปรโมชั่นเอาใจสายทุเรียนแบบที่ไม่ต้องเกรงใจใคร
ขายแบบเหมาไปเลยราคา สามสิบเก้าถึงห้าสิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม
ฟังให้ดีนะครับเขาขายเป็นกิโลกรัมก็จริง
แต่ว่าจะยกมาเป็นเข่งแบบนี้มาเป็นเข่งปั๊บเอามาชั่งกิโล
พอชั่งได้กี่กิโลเนี่ยก็ไปคูณเข้าไปสิ สามสิบเก้า บาทถึง ห้าสิบเก้า บาทต่อกิโลกรัม
ราคาจะมีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอยู่ที่ว่าไปเอามาได้มาก
หรือว่าเอามาได้เยอะนั่นเองแล้วก็ราคารับซื้อมันอยู่ที่เท่าไหร่
แต่ว่าเต็มที่นะกิโลกรัมละห้าสิบเก้าบาทนะครับ
แล้วก็ทุเรียนที่นี่นะครับเขาบอกว่าโอ้โห
เรียกได้ว่าดังมากนะชาวต่างชาติอย่างเช่นชาวจีนเนี่ย
ก็เคยมาขอซื้อทุเรียนจากที่นี่ขอแบบเหมาไปเลย
นี่ดูสิครับอยากจะให้คนไทยได้ทานทุเรียนที่มีคุณภาพ
ในราคาถูกๆแบบ เป็นกันเอง อื้อหือ น่าสนใจมากๆไปก็ได้นะครับ ที่ ค่ะ อืม
จังหวัดกำแพงเพชรนี่ กำแพงเพชรก็มีทุเรียนนะ
ไม่ได้มีแต่กล้วยไข่นะคะคุณอ้าวไปต่อกันเลยนะคะ
ไปหาคุณศิวพลอยเรืองชัยโชคค่ะเกษตรกรแล้วก็เจ้าของธุรกิจ
ทุเรียนพันธุ์โบราณอย่างพันนกหยิบพวงมณี
มาเป็นส่วนประกอบในการทำข้าวหลามเป็นข้าวหลามไส้ทุเรียนคุณ
ปรากฏว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากดีเกินค่าจนต้องทำออกมาขายออนไลน์กันเลยทีเดียวอะ
สำหรับข้าวหลามทุเรียนนี้นะคะส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ
ถั่วถั่วดำนี่แหละกะทิสดนะคะจากนั้นก็นำมาปรุงรสด้วย
เกลือน้ำตาลทรายนะคะเหมือนข้าวหลามทั่วไปเสร็จแล้วก็จะใส่ทุเรียนลงไป
เราเคยเห็นแต่ข้าวหลามลำไย อันนี้เป็นข้าวหลามทุเรียน ใส่ทุเรียนลงไปอันนี้เคยเห็น อันนี้ บอกตรง
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นจริงจากนั้นก็กรอกลงไปในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้
ที่สำคัญกระบอกไม้ไผ่ต้องเป็นไผ่สีสุกเท่านั้นนะคะเพราะว่าเยื่อไผ่จะมีความหนา
เหมาะกับการทำข้าวหลามมากและหลังจากนั้นก็จะใช้ใบตองปิดบนปากกระบอก
เพื่อป้องกันไม่ให้เศษผงอะไรต่างมันเข้าไปพอปิดเสร็จแบบนี้คุณผู้ชม
ก็จะนำไปเผาค่ะนำข้าวหลามไปเผาจะได้รสชาติและกลิ่นหอมชวนรับประทานกันเลย
ใครสนใจเอาบอกพี่กัดเลยนะใครสนใจอยากจะลิ้มลองรสชาติข้าวหลามทุเรียนโบราณ
ตามไปกันได้ที่ตำบลคมบางจังหวัดจันทบุรี ราคากิโลกรัมละสามร้อยบาท
ชื่อว่าศิวพลอยเรืองชัยโชคช่วงนี้เขาพร้อมรับออเดอร์ตลอดเลยนะจ๊ะ
เพราะว่าเป็นหน้าทุเรียนยังมีขายอยู่เช้าหมดอดไม่รู้นะทุเรียนมีจำนวนจำกัดนะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะสำหรับข้าวหลามทุเรียนแบบนี้
ดูสิคุณเก๋นะมีการแบบว่าพลิกแพลงเอาทุเรียนธรรมดาเนี่ย
จากข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิมาทำเป็นข้าวหลามทุเรียน
โอ้ดีเหมือนกันน่าสนใจ
ตอนปิดนะน่าจะเอาก้านทุเรียนเสียบเอาไว้ด้วยนะ
จะได้รู้ว่าเป็นข้าวแหลมทุเรียน เอาเปลือกไหมคะคุณ
ก้านนี่อาจจะไม่เห็นว่าเป็นทุเรียนหรืออะไรเอาเปลือกทุเรียนยัดไป
จะติดคอเอา เอาล่ะเอาล่ะไปลองทานกันดู
หรือว่าใครที่ทานแล้วทำไมไม่ไลน์มาบอกเราหน่อยล่ะเออไลน์มาพูดคุยกันได้นะ
เหนือจากสภาพอากาศที่วันนี้เราเชิญชวนให้ไลน์มาพูดคุยกันนะครับ
เอาละช่วงนี้รอกันอยู่แล้วนะในช่วงของตลอดกินตลอดกิน
ทั่วถิ่นไทยกันไปเลยที่ผมจะพาไปอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ไกลนะจ๊ะ พาไปที่จังหวัดนนทบุรีอยู่แถวย่านสวนผักนะครับ
ไปทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่นี่สุดยอดโอ้โหเขาบอกว่านุ่มนิ่มละลายในปาก
และที่สำคัญเป็นหมูตุ๋นแล้วที่สำคัญร้านนี้นะครับโอ้โห
ผ่านมาแล้วทุกยุคทุกสมัยของรัฐบาลเพราะว่าเคยไปจัดงานจัดบูธอยู่ในรัฐสภา เอาสิ
แสดงว่าถูกอกถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับร้านนี้อร่อยแน่นอน
ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
นับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แม่คุณผู้ชมครับรถคันนี้ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังจริงๆกับ
แล้วก็ที่สำคัญระบบอัจฉริยะนำทางของเขา
ผมได้ทำการกำหนดเส้นทางไว้แล้วที่จะไปร้านร้านนี้
เป็นความอร่อยระดับตำนานขายมานานกว่า สี่สิบ ปีนะครับ
กับร้านมิตรโภชนาก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
่งดังมากจนได้รับฉายาว่าก๋วยเตี๋ยวเข้าสภาเลยทีเดียว
เอาล่ะความอร่อยของร้านนี้รออยู่เพราะฉะนั้นนำทางไปเลย
ไปกันครับในช่วงของตลอดกิน
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเข้ารัฐสภา

โอ้โหคุณผู้ชมครับวางเรียงรายเพียบแล้วนะครับ
แต่ละเมนูนี่น่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำเจ้าของร้านให้รู้จักกันก่อนนะครับ

ร้านของเราเนี่ยนะครับชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมิตรโภชนา
แต่ว่าฉายาของร้านเนี่ยก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าสภา จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเข้าสะพานนี่มันมีที่มาที่ไปยังไงครับคุณแม่ครับ
ก็คือตอนเขามีอภิปรายกันหรืออะไรพวกนี้เนี่ย
เขาจะมาติดต่อเราเข้าไปนะคะ
ก็ไปตั้งแต่สมัยครั้งอภิษฎนะคะ
โอ้โหตั้งแต่ในรุ่นก่อนนู่นนะครับแล้วก็

เข้าไปแล้วค่ะ
ดงว่าติดใจเมนูหมูตุ๋นของคุณแม่เนี่ย

แต่ว่าส่วนคั่วตับเนี่ยนะในหมูตัวหนึ่งเนี่ย

มันก็เป็นส่วนที่หายากอยู่พอสมควรนะฮะ

ไม่ได้มีแค่หมูตุ๋นอย่างเดียวถูกไหม ค่ะ

เราใส่ชามมาเป็นแบบเป็นหม้อดินเลยหรอครับ

หมูตุ๋นนี่มันนุ่มแล้วมันไม่ได้รสชาติจืดนะ
เพราะว่ามันมีกลิ่นของเครื่องเทศแล้วก็ความหวานอยู่ในตัวมัน

และที่สำคัญคุณผู้ชมอย่าลืมลูกชิ้น

หวานมันแล้วก็ที่สำคัญมันจะมีเผ็ดนิด
อย่างที่ผมบอกผมโรยน้ำจิ้มลงไปให้มันมีพริกติดไปด้วย
แล้วที่บอกว่ากุ้งแห้งมันอะ

แต่มันกรอบก่อนแล้วเราเคี้ยวไปในปากมันกรุบกรุบกรุบเลยอะอร่อยมากเลยครับ
ที่อยู่ในมือผมนี่คุณผู้ชมครับนี่คือข้าวคลุกกะปิ
แน่นอนละส่วนสำคัญก็คือกะปิเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะ
แล้วเวลากินข้าวคลุกกะปินี่ ต้องบีบมะนาวด้วย
มีมะนาวฝานไม้ด้วยเอาบีบลงไปก่อนนะครับ
อืมนี่เข้าปากแล้ว
กุ้งแห้งกรอบอยู่แล้วแล้วก็รสชาติของข้าวคลุกกะปิเนี่ยมันเข้มข้น
ค่ะ มันจะเข้าพอดีกัน มันอร่อยพอดี
และอีกหนึ่งเมนูข้าวที่พลาดไม่ได้นะครับข้าวผัดปลาเค็ม
พอเพิ่มความเผ็ดเข้าไปแล้วมันจะอร่อยหอมมาก
เป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมครับแต่ละเมนูผมทานไปแล้วเนี่ยนะ
มันยั่วน้ำลายคุณผู้ชมสุดเลย
เชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วก็อยากจะทานนะครับคุณแม่ครับ
เพราะฉะนั้นช่วยเล่าหน่อยแล้วกันว่าร้านของเรานั้นตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ถนนสวนผัก สี่สิบเก้า ค่ะ ถนนสวนผัก
สี่สิบเก้า มายังไงก็เจออย่างแน่นอนนะครับ
จังหวัดนนทบุรีของดีเมืองนนท์มาทานกันให้ได้นะครับ
และที่สำคัญถ้ามาไม่ถูกหมายเลขโทรศัพท์มีไหมฮะ
โทรมาได้นะครับว่าร้านอยู่ตรงไหนผมมาไม่ถูกเลี้ยวตรงนู้นตรงนี้
ก็โทรมาถามคุณแม่ได้แต่อย่าโทรมายืมเงินนะไม่ได้

เอาล่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่พรพิมลมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ

อาทิตย์หน้าในช่วงของตลอดกินผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้น
ติดตามกันให้ได้นะครับจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
ส่วนช่วงนี้ กินต่อดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในสตู
อืมอร่อยมาก

ที่สำคัญคุณแม่เขาบอกว่าเป็นแฟนพันธ์แท้

คุณแม่น่ารักมากเลยวันหลังส่งข้าวคุกกะปิมาหน่อยนะคะ
แต่ละเมนูที่คุณชนะทานเนี่ยอิจฉามาก

อะไรมันจะกรวบกรับขนาดนั้น
ไปทานไปทานเพราะกุ้งแห้งของเขามันกรอบแล้วก็อร่อยมากจริง
ไม่ไกลด้วยนะคนกรุงเทพก็สามารถไปทานกันได้
เพราะว่าอยู่แค่นี้เองซอยสวนผักใช่ไหม
แถวนั้นก็ของกินเยอะแยะเลยแต่ว่าวันหลังเนี่ยถ้าจะดีกว่านี้

เชื่อว่าคุณผู้ชมหิวแล้วตอนนี้เพราะว่าเราเรียกน้ำย่อยมาด้วยอาหารมากมาย
รวมไปถึงส่งไลน์มาว่าพาไปดูทุเรียนกระตุกต่อมความหิวกันขึ้นมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นให้คุณผู้ชมพักกลืนน้ำลายกันสักครู่เดียว
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะพาไปกินกันอย่างต่อเนื่องเลย
ร้านอาหารตามสั่งร้านนี้อยู่ในจังหวัดชนบุรีไม่ไกลเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตรอกในซอกในซอยแต่ว่าทุกคนก็ตามค้นหาเพื่อที่จะไปกินความอร่อยของร้านนี้กันนะคะ
เดี๋ยวกลับมาติดตามว่ามีเมนูอะไรเด็ดอร่อยกันบ้าง